เรื่องเด็ดนะคะ
เรื่องความสวยความงามออกกำลังกายอาหารการกินครอบคลุมไปทุกเรื่องเลย
ถูกต้องแล้วก็คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ส่งมาทักทายกับเราได้นะคะ ทางไลน์นะคะ ไทยรัฐนั่นเองค่ะ

ใช่ วันนี้ค่ะเรามาพูดถึงเริ่มต้นเนี่ยเอ่อหลายๆคนเวลาไปเที่ยว ตอนนี้ทุกคนเขาก็แบบเวลาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะชอบแบบว่า เอ้ย ค่ะ
เซลฟี่ตัวเองแล้วก็อยากเห็นวิวด้วยใช่ไหมพี่สีเราเองก็เป็นเวลาไปเที่ยวแล้วเอออยากจะเห็นแบบเออวิวให้มันครบๆอะไรอย่างเนี้ย
บางคนก็พึ่งเทคโนโลยีคือคือไม้เซลฟี่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว จ้ะ
ไม่ต้องแล้วเพราะว่าอะไรบางประเทศพี่เขาไม่ให้เอาไม้เซลฟี่เข้าประเทศเขานะ

ใช้วิธีพี่ๆคะ พี่ๆคะ
บางทีพี่คะก็วิวก็แบบ
นี่เลยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเคสเซลฟี่
มันอยู่ในเคสมือถือเลยค่ะ

อะไรมันอยู่ใน เคส เรามีภาพให้ดูนี่นี่นี่คือไม้เซลฟี่มันอยู่ในเคส

ดึงไม้เซลฟี่ออกมาเห็นไหมนี่พี่ ใช่ ใช่นี่ แหละชื่อ Stick Box เ ออ เนี่ยแล้วก็เก็บกรึบเก็บเป็นเคส และที่อ๋อ แล้วก็เก็บก็เก็บไปใน เคสเลย โอเคนะคะ เนี่ย อ๋ อ
สำคัญมันกางออกมามันกางออกมาพี่มันกาง
ดูโอเคนะคะของเราก็ได้เลยอย่างนี้
ไลฟ์อย่างนี้กันได้เลยคือมันแบบมันสะดวกมาก
แล้วก็ก้านมันมีความแบบแข็งแรงมาก
จะเห็นว่าเนี่ยเอ่อนายแบบเขาเดี๋ยวเขาจะเหวี่ยง
เขาจะมีการเหวี่ยงอย่างเงี้ยหมุนเวียงเวียงเวียงเวียง
สามร้อยหกสิบ องศาเงี้ย เหวี่ยงก็ได้เออ เหวี่ยงก็ได้
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันมีความแข็งแหละ นี่ก็เป็นแฟนกันเหรอ
เขาเป็นเพื่อนกันพี่ หรือเราไม่ควรจะต้องไปสนใจว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเออไปเที่ยวด้วยกันน่ะเหรอว่าเขาเป็นอะไร

ยาวได้ตั้ง ยี่สิบแปดจุดสาม นิ้วเนี่ยเออ
มีความยาว ยี่สิบแปดจุดสาม นิ้ว
แพงไหม พูดสิ พันหนึ่ง ก็ยาวเหมือนกันเนอะพันหนึ่ง หรือ สิบเก้า ปอนด์น่าจะมาจากประเทศอังกฤษ
ตอนนี้มันคงจะแรกๆ สักพักเนี่ยนะมันจะเหลือ สอง อัน ห้าร้อย

เสือป่าเข้ามาทางเสือป่าเลยเพราะว่าเสือป่าเคสเยอะมาก
พานเหล็กหรือเปล่า สะพานเหล็กก็ดี สะพานเหล็กอะไร
ตอนนี้สมมุติถ้าพี่อยากได้พี่หาซื้อได้ที่ไหนนุ้ย?
เข้าไปในเว็บคือต้องไปออนไลน์
ไปช็อปออนไลน์ใช่ คือมันยังไม่ได้แบบว่ามาขายแบบแบบฮิตๆในบ้านเราประมาณนั้น อ๋อแต่

พกไม้ยาวๆ อย่างนุ้ยอะลูกสองอะสะดวก
สมมติว่าไปไหนกับลูกสองคนปูเลงปูเลงกันไปพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยอยู่ในเคสเลยไง

เห็นล่าสุดโพสต์ไอจีแม่ยอมตายอะ แม่เป็นอืดเหนียงขึ้นมาเพื่อให้
พีได้โอเคอะเป็นแม่ที่ต้องเสียสละจริงๆเลยนะ

อันนี้นุ้ยอันนี้พี่เอามาฝากนุ้ยเลย เอาเลย
แต่ว่าหลักเราต้องฝากนุ้ยเพราะอยากให้นุ้ยเขาอ้อนแฟนเขาบ้าง

ก็พี่ รู้ไหมเอาจริงๆ นุ้ยเคยไปเจอ ใน Lazada มีสติกเกอร์ทำ V shape อย่างที่ซื้อมา พี่แค่แซวไง อะไร ทำไม
นุ้ยพี่พูดเล่นมันไม่ใช่ความจริงนุ้ยเหรอจะมีเหนียง

เนี่ยเดี๋ยวดูจะซื้อมาแล้วเอามาติดเดี๋ยวเรามา
ฟังเรื่องนี้ก่อนก่อนจะมาลาซาด้าอะไรของเธอเนี่ย

จริงๆอะต้องอ้อนบ้างเพื่อที่ให้ได้ดั่งใจตัวเองอะสักหัวข้อ หนึ่งอย่าง เช่นถ้าเราอยากจะได้เอออยากจะได้ลิปสติกสักอันหนึ่ง อะไรเช่น

บางครั้งเรารู้ว่าเรามีกำลังที่จะซื้อที่จะทำ
แต่ว่ามันเป็นความภูมิใจของผู้ชายนะ

ที่เราไปแบบไปขอของจากเขานุ้ยก็เพิ่งรู้ว่า

ว่ามันเป็นเฉดที่เข้ากับเราป่ะ

กับเราบ้างถึงต่อให้มันไม่เข้าเถอะแต่ว่าให้เขามีส่วนร่วมในการแสดงความคิด
เห็นแล้ว แล้วถ้าเขาบอกว่าก็ก็แล้วแต่เลย เออแล้วใครออกตังค์อะ เราก็ถามไปเลยไง เฮ้ยตรงตรงนี้เหรอ

ในโลกของเราเนี่ยบางทีต้องให้เขาแสดงความคิดเห็นกับเราว่า

อ้าวถ้าไม่รู้ถ้าถ้าไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวจะบอกข้อต่อไป

ลิปสติกที่พูดถึงเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มมันโอเคไหมอะตกลง

เดี๋ยวสักบ่ายสามเขารำคาญเขาก็ซื้อให้เอง

เข้าใจไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งอย่างที่บอกไป

แล้วก็ที่สำคัญคือต้องดูด้วยว่าเขากำลังฟังเราอยู่หรือเปล่า

คือบางทีพี่ก็อยากจะใส่เสื้อผ้าสวยให้ดู

เอออย่าบังกำลังดูฟอนไฟเยอะอยู่

ไฟเยอะ

โซเชียลสมัยนี้มีไว้ทำไมล่ะแชร์

ติดแฮชแท็กว่า อยากได้จริงๆ

เออแต่ว่าพี่ก็ชื่อพี่พี่พี่เคียง

แล้วก็แฮชแท็กเคี้ยงอันนี้เราเอาจริง

อ๋อโอเคถ้าปอนดูอยู่อย่าลืมนะ
โอเค ปอนนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ

น้อย ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วนางพูดกับปอน
เอาอะไร เอามาเลยสิบล้านเอาโอนมา
โหดมากเลยแล้วปอนจะไปหาที่ไหนตอนนี้
คือตอนมีแหละแต่ว่านางจะเอาหน้างานเลยไง
ก็เพิ่งรู้ไงว่าเฮ้ยเราเรียกสินสอดน้อยไปเปล่า
คือแล้วแต่คือต้องมีท่าไม้ตายของเราเอง

เวลาเราทำเพื่อนอาจจะเอียนแต่ถ้าแฟนเราไม่เอียนเราก็ทำไป
นะนะนะแตงแตงบูบูบาบาบีบีบีบีบูบูบูบู
ซึ่งพี่ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้ พี่ทำแล้วพี่พี่จะโดนวินิจฉัยอืม ไม่ได้เหรอ รู้
จะตอบกลับมาว่าก็เออเธอเป็นไรอะ
คือลุงเขาเป็นผู้ใหญ่ไงจะแบบ คืออ้อน ก็ชอบเด็กไม่ใช่เหรอ
อนมากนางหัวเราะใส่นะ นางแบบว่าเป็นไรอะ เอ็นดูพี่สีไหม น่ารัก
ก็แล้วแต่ก็คือเราก็รู้ เออว่าแฟนเราก็ชอบแบบไหน แล้วแต่เทคนิคแหละ
เขาจัดเสิร์ฟแบบนั้น จ้ะ ดูอารมณ์เขาด้วยล่ะ เนาะ ขอบคุณนะคะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชม หลายๆคนคงเห็นโฆษณานี้แล้ว
โฆษณาเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า ถ้าเกิดใครเนี่ย นี่ไง
เคยประสบปัญหานี้ว่าเอ้ยเนี่ยเปิดเป็นเจ้าของกิจการแล้ว
เด็กลูกน้องทอนตังค์ผิดนะหรือว่า
มีประสบปัญหาว่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวกลับมานะพี่ไปกดตังก่อนแล้วหายไปเลย

จะทำยังไงให้แบบว่าอยากได้ปุ๊บซื้อปุ๊บจ่ายปั๊บ

มาเลยจะเป็นยังไงช่วงหน้าสักครู่ค่ะ